ผู้ปกครองนักเรียนชายอายุสี่ขวบในจังหวัดชนบุรีนะครับ
ไปเข้าร้องสื่อมวลชนหลังจากที่ครูประจำชั้น
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตีลูกชายจนหลังแตก

ขณะที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชนบุรี
เขตสองก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเหตุการณ์ดังกล่าวแล้ว
สามีภรรยาชาวบ้านตำบลบางนางอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
ซึ่งเป็นพ่อและแม่ของเด็กชายอายุสี่ขวบนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่ง
พัฒนาเด็กเล็กวัดบางนางก็ได้เข้าร้องเรียนกับสื่อมวลชนนะครับ

สังเกตว่าลูกมีอาการงอแงแล้วก็ร้องไห้
บอกว่าไม่อยากไปโรงเรียนเพราะว่าโดนครูตี
แต่ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจเพราะคิดว่าลูกชายไม่อยากไปโรงเรียนตามภาษาเด็ก
หลังจากนั้นก็ได้อาบน้ำให้ลูกกลับพบรอยเขียวช้ำทั้งตัว
จึงเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรพานทอง
และยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ด้านนางสาวนภาพัฒน์วงมณีนินอายุ สามสิบเจ็ด ปี
ผู้อำนวยการศูนย์ก็เปิดเผยนะครับว่าทางสำนักงานเขต
พื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชนบุรีเขต๒
มีคำสั่งให้ตั้งคณะกรรมการสอบเหตุดังกล่าวแล้ว
ส่วนครูที่ก่อเหตุเป็นครูอัตราจ้าง

และจะนัดไปสอบถามรายละเอียดและสาเหตุที่ทำโทษเด็กอีกครั้งครับ